เขาสักลายมือกันหมดนี้เรายังไม่ได้สักนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยคือเรานำเสนอไปแล้วนะคะ
ว่าดารารุ่นใหญ่แม่อ้วนรีเทิร์น
แม่แอ๊วอำภาหรือว่าแม้แต่คุณหญิงอภิษลา

พระนางชื่อดังเขาก็ไปศักดิ์มาเหมือนกัน
นี่ตรงกฤษกรแฟนหวานใจของน้องเบสเนี่ยค่ะ

บอกว่าพี่แท็กเนี่ยที่ผมมีชื่อเสียงตรงนี้มาจนถึงทุกวันนี้

เข้าวงการมานานแล้วยังไม่เป็น ใช่นะคะคือหายไปเลยแล้วอยู่ก็ไปได้สักลายมือคุณผู้ชมนะคะ
ปรากฏว่ามีคนติดต่อมาเล่นเป็นพลายงามในละครวันทอง
หลังจากนั้นก็คือดังยาวมาเลยค่ะ
ซึ่งตรงเนี่ยค่ะเปิดใจกับเราแล้วก็โชว์ลายศักดิ์ที่เป็นจุดแดงที่ฝ่ามือกับเราด้วย

มีมูบ้างมีไหว้นู่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างนี้ครับ

เนี่ยอะเนี่ยผมก็มีเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีสักลายมือก็มีเหมือนกัน

อันนี้ไม่ได้ไปกับน้องเบสครับอันนี้ผมไปคนเดียวเลย
ก็ไปรู้จักกับพี่อะไรอย่างนี้ในวงการที่แนะนำกัน
เรื่องพวกนี้มันก็เป็นความเชื่อของใครของมันเนาะ

มันดีขึ้นไหมก็ผมก็คิดว่าดีขึ้นครับดีขึ้น

ที่เห็นเป็นจุดนี่คือศักดิ์มานานแล้วนะคะแต่ว่าคนนี้ชัดเจนเลยค่ะ
นางเอกชื่อดังน้องกรีนอัศดาพรค่ะ
คือวันบวงสวงล่าสุดคุณผู้ชมนะคะ

คือแล้วไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ
อยู่วงการมาสิบสี่ปีตอนนี้งานลุมมาก

อันนี้คืออันนี้ไม่ได้เป็นรอยแผลอะไร ไม่ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นรอยสักเป็นรอยสักเส้นวาสนา
อ่าใช่อันนี้นะคะ คนอาจจะไม่ค่อยเห็นใช่ใช่ก็ทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นปังเป็น
เลยเนาะเริ่ม เป็นปัง กินเป็นปัง กินเป็น

เลย งานละครมันก็แบบโฉมโฉดเอออะไรอย่างเงี้ยมันกระแสมันดีไปหมดน่ะ ค่ะก็

กิ่งก็อยู่วงการมาแบบสิบสี่ปีแล้วอะพี่แจ๊ค
ย้ำนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงนะคะ
ค่ะดารากับสายมูเตลูนี่มันของคู่กัน
ช่วงนี้ ใช่อะงานเดียวกัน